วนนงนุษย์พัทยา อุ้ย

นี่ก็สนุกสนานไม่แพ้กันเลยค่ะ

อันนี้เป็นคนนะคะไม่ใช่ช้าง แซนตี้
คนที่มาเที่ยวงานนี้นะคะก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เพราะว่าความน่ารักของช้างเนี่ยมันแสนรู้จริงนะคุณต้องบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็เนรมิตสวนที่ตกแต่งพันไม้จากเมืองหนาวนานาชนิดออกมาด้วยนะคะ
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาค่ะ
กล่าวว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้มีการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ได้เนรมิตสวนสวยที่ตกแต่งพันไม้จากเมืองหนาวนานาชนิดเลย
ไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสเอ่ยต้นเบนิโกเบนิโกเนียกล้วยไม้เอ่ยอะไรต่าง
นี่ก็บานสะพรั่งนะคะแล้วก็มีไม้ดอกอีกมากมายรอให้นักท่องเที่ยวได้มาชื่นชมความสวยงาม
อกจากนี้ก็ยังมีความสนุกสนานกับการแสดงคาบาเร่โชว์ด้วย
แล้วก็เกมแจกรางวัลต่างอีกมากมายจ้า
แล้วก็ไปเที่ยวชมกันได้นะครับไปดูช้างไปเจอซันตี้ซันต้า
บรรยากาศช่วงนี้คึกคักจริงนะครับคุณผู้ชมครับ